คุณกำลังฟังไทยรัฐพอดแคสต์เพื่อนคู่หู
กันกับดีเจพี่อ้อยนภาพร
ใจไปพร้อมๆกันเผลอแป๊บเดียวเข้าสู่สองเดือนส่ง
ท้ายปลายปีแล้วนะคะเป็นยังไงคะปีนี้บางคนที่บอกว่า
เหนื่อยเหลือเกินค่ะปีนี้เรารับมือไหวขนาดไหนถ้าให้
คะแนนตัวเองน่าจะได้คะแนนสักประมาณเท่าไหร่คะในการรับ
มือกับปัญหาต่างๆจะเหนื่อยกายหรือเหนื่อยใจยังไง
ก็ต้องพักนะคะถ้ามีปัญหาเรื่องของใจมาเล่าสู่กัน
น้อยที่สุดอาจจะไม่มีคำตอบแต่มีคำปลอบให้หรือแม้
แต่มากที่สุดเราก็ยังรับฟังกับทุกๆเรื่องเรียนรู้
วิธีคิดจากชีวิตของใครๆกันไป วันนี้มีคำถามหนึ่ง
ที่น้องส่งเข้ามา แปลกดีค่ะในความรู้สึกพี่อ้อยนะคะ
แต่อย่างที่บอกคำว่าแปลกไม่ได้แปลว่ามันจะเกิดขึ้น
ไม่ได้ ลองมาเรียนรู้ซึ่งกันและกันตรงนี้นะคะ ส่งมา
สัยของตัวผมก่อนคือตามเป็นคนใจเย็นเป็นคนง่ายๆชอบ
ตามใจทั้งแฟนทั้งเพื่อน ชื่อตามสมชื่อจริงๆเลย
หรือจะเป็นครอบครัวผมตามใจตลอดอยากให้ผมทำอะไรให้ผมพาไปไหน
ผมก็ตามใจไม่เคยขัดซึ่งผมคิดมาเสมอว่าการตามใจของผม
คงไม่สร้างปัญหาให้กับใครแต่วันนี้มันกลายเป็นปัญหา
เออน่าสนใจนะคะทำไมอะตามใจจนเป็นปัญหาเลยเหรอคะเนี่ย
ปัจจุบันคบกับแฟนมาเกือบปีแล้วครับแฟนคนนี้เป็นคนที่ผมชอบมาหลายปี
แล้วก็ตื้อมาหลายปีมากในที่สุดเธอก็ยอมเป็นแฟนผมเมื่อปีที่แล้ว
เป็นคนง่ายไม่เรื่องเยอะหรือว่าเรื่องมาก
จัดว่าเป็นผู้หญิงชิลเลยครับพี่อ้อยคบกันมาเกือบปี
แทบไม่เคยทะเลาะกันเลยอาจเป็นเพราะว่าทุกเรื่อง
ผมเองก็ตามใจเธอเสมอดังนั้นเราก็เลยไม่ค่อยขัดแย้งกัน
มีเพียงเรื่องเดียวที่มันเป็นสิ่งที่กวนใจผม ซึ่งตอนนี้ผมยังหาทางออกไม่ได้
และไม่รู้จะทำยังไง คือ ฟังนะคะ ผมเกลียดกลิ่นมะละกอมากครับพี่
กลิ่นของมันทำให้ผมปวดหัว บางครั้งปวดจนถึงขั้นต้องกินยาและไปนอนพักเลย
โอ้โห ความเกลียดตั้งแต่เด็กอาหารที่มีส่วนผสมของมะละกอ
ถ้าผมห่างได้ผมจะห่างให้ไกลที่สุดแต่ผู้หญิงของผม
ชอบอาหารอีสานมากครับสัปดาห์หนึ่งต้องทานไม่ต่ำกว่าห้าวัน
อุ้ย นี่ก็คือแบบจะเรียกว่าทานทุกวันก็ได้เนอะซึ่งสิ่งนี้กำลังสร้างปัญหาให้กับผม
แต่ผมสารภาพว่าผมไม่กล้าบอกเธอครับจริงเรื่องเกลียดกลิ่นมะละกอเนี่ย
รับรู้นะครับเราก็เลยเจอกันคนละครึ่งทาง
คือถ้าเราไปทานอาหารแล้วเธอสั่งส้มตำมาเธอก็จะพยายามเอามันให้ออกห่างจากผมแต่บางครั้งเธอซื้อกลับเข้าห้องเธอก็พยายามเหมือนกันจะเอาไปนั่งกินที่ริมระเบียงเพื่อจะเลี่ยงไม่ให้ผมได้กลิ่น แต่คนมันเกลียด
ผมรู้ว่าเธอใส่ใจผมในเรื่องนี้ซึ่งเธอก็ปรับตัวให้ผมมากแล้ว
แต่มันก็ยังมีสิ่งที่เป็นปัญหาสำหรับผมอยู่คือหลังจากที่เธอทานส้มตำ
กลิ่นของมะละกอมันคละคลุ้งมากยิ่งกลิ่นที่อยู่ในปากของเธอมันยิ่งชัดเจน
เวลาที่เธอพูดคุยกับผมหรือมาอยู่ใกล้ผม
ผมยอมรับว่าผมต้องใช้ความอดทนอย่างมากในการทนกับกลิ่นนี้
มันเวียนหัวจนบางครั้งเนี่ยมันถึงขั้นปวดขึ้นมาที่เบ้าตา
จากคนที่ไม่เคยดมยาดมกลายเป็นคนติดยาดมไปแล้วโดยปริยาย
ผมพยายามแก้ปัญหาด้วยการชวนเธอไปกินร้านอาหารแนวอื่นก็แล้ว
ซื้ออาหารมาล่วงหน้าก็แล้วเพื่อป้องกันเธอที่ทำให้เธอ
จะได้ไม่ต้องสั่งเมนูส้มตำมากินแต่พี่อ้อยเชื่อไหมว่าสุดท้าย
เธอก็สั่งส้มตำมาเพิ่มในมือนั้นอยู่ดีพี่พี่เข้าใจเธอ
พี่ก็เป็นคนชอบส้มตำมากเหมือนกันนะ หลังๆอาการผมแย่ขึ้นครับ
จากที่คิดว่าจะชินมันกลายเป็นผสมความอคติลงไปต่ออาหาร
และแย่กว่านั้นคือ ต่อตัวแฟนผมด้วย บางทีเธอคุยกับผม
และผมทนไม่ไหวก็ต้องแกล้งทำเป็นหยิบลูกอมมาทาน
แล้วก็เนียนส่งให้เธอมันก็ช่วยได้แค่ชั่วคราวเท่านั้น
หรือถ้าหากเธอซื้อมาทานในห้องผมก็จะบอกให้เธอไปแปลงฟัน
เพราะว่ามีพริกหรือว่าเศษอาหารติดซึ่งผมพยายามหาข้ออ้างมากมาย
เพื่อช่วยให้ผมอยู่ร่วมกับเธอได้แต่มันช่วยได้แค่ชั่วครั้งชั่วคราว
ผมไม่เคยชินกับมันเลยผมรักแฟนนะครับ
อยากอยู่ใกล้แฟนเหมือนคู่รักปกติแต่มันติดอยู่ที่กลิ่นมะละกอจริง
ซึ่งมันเป็นอุปสรรคที่ผมไม่กล้าบอกเธอ เพราะว่ากลัวเธออาย หรือไม่ก็โกรธผมไปเลย
ดีว่าตอนนี้เนี่ยเป็นช่วงที่ผมกับเธอยังสวมใส่แมสกันอยู่
มันช่วยให้กลิ่นเบาบางลงแถมช่วยปกปิดสีหน้าเวลาที่ผมรู้สึกขยาดกับกลิ่นมะละกอ
แต่ถ้าวันไหนที่อยู่กับเธอแล้วไม่ได้ใส่แมส
ผมต้องพยายามอย่างมากที่ต้องทนทำหน้าปกติไม่แสดงท่าทีรังเกียจ
ซึ่งผมกลัวว่าถ้าผมแสดงท่าทีไปแล้วเธอจะขาดความมั่นใจในการอยู่ใกล้ผม
ผมไม่รู้ว่าเรื่องนี้มาดูเล็กน้อยหรืองี่เง่าเกินไปไหม
ไม่อะค่ะ พี่อ้อยว่าไม่มีเรื่องไหนเล็กไป ถ้ามันทำร้ายความรู้สึกของเราได้นะ
น้องบอกว่าไม่รู้ว่าพี่จะอ่านอีเมลของผมไหม
หากพี่ได้อ่านช่วยแนะนำผมทีนะครับว่าผมควรทำยังไง
อ้อยมีวิธีไหนหรือคำพูดใดจะช่วยให้ผมพูดกับเธอ
โดยที่ไม่ก่อให้เกิดปัญหาไหมผมกลัวว่าเธอจะรู้สึกว่าผมรังเกียจเธอ
และเรื่องนี้มันจะกลายเป็นปัญหาให้กับความสัมพันธ์ของเราอะครับ
แม่พอพี่เป็นแฟนพันธ์แท้คนหนึ่งของมะละกอ
อย่างนี้ค่ะพี่อ้อยว่าค่อยปรับความคิดแล้วก็ความเข้าใจก่อนนะ
สำหรับพี่อ้อยเองนะคะคุณสามีเคยเอ่ยปากบอกว่าเธอเนี่ยเลี้ยงง่ายจริงเลยนะ
แค่มีส้มตำเธอก็ดำรงชีวิตอยู่ได้เฮ้ยพี่เป็นคนแบบนั้นจริง
คือส่วนหนึ่งนะครับพี่อ้อยกำลังมองว่าถ้ามองว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องเล็ก
มันก็ไม่ใช่เรื่องเล็กซะทีเดียวนะ เข้าใจเถอะค่ะว่าผู้หญิงกับส้มตำ
มันมีความผูกพันกันอย่างหนีไม่พ้นจริงนะคราวนี้ถ้าน้องดันเป็นคนที่
ละกอเป็นเจ้ากรรมในเวรนะคะคือมันไม่มีเหตุผลแต่ไม่ชอบกลิ่นอย่างรุนแรง
ขนาดทำลายความสุขทุกครั้งที่ได้กลิ่น ไม่รู้พี่อ้อยยังรู้สึกว่าเราควรพูดคุยกับแฟนตรง
จริงนะการมีอะไรไม่บอกแล้วใช้ทนหรือใช้สารพัดวิธีที่เป็นทางอ้อม
มารู้ที่หลังพี่ว่าพังกว่าแค่ตอนที่คุยอะค่ะคงไม่ใช่ตอนที่เธอกำลังจัดส้มตำอยู่นะข้างหน้าน้องอะ
หรือบางคู่ที่พี่อ้อยเคยเจอค่ะคุณแฟนชอบกินทุเรียนมากอีกฝ่ายเกลียดกลิ่นทุเรียนเข้าไส้อะ
แต่ถ้ารักกันทุเรียนทำอะไรไม่ได้จริงก็แค่เรียนรู้จะอยู่ด้วยกันอย่างสันติสุข
คนอื่นจะมองว่าเรื่องนี้เล็กยังไงก็ตามพี่อ้อยยังยืนยันว่ามันคือเรื่องใหญ่
แฟนเกลียดสิ่งที่เราชอบ หรือแม้แต่แฟนชอบสิ่งที่เราเกลียด
ยิ่งถ้าไม่บอกกันตรงอะนะคะยิ่งทำให้อีกฝ่ายรู้สึกแย่
ถ้ามารู้ทีหลังพังกว่าเยอะเลยแค่ตอนที่สื่อสารกันน้องต้องเข้าใจก่อนนะ
คิดต่างไม่ใช่เรื่องผิด ชอบคนละอย่างขอให้ต่างอย่างรักกัน
ไม่แน่นะคะบางคนเริ่มหัดกินเช่นน้องเองน้องตาม
เริ่มหัดกินทีละเส้นก่อน แค่เราพยายามจะโน้ม
ไปหาสิ่งที่เขาชอบพี่อ้อยว่าก็ดูน่ารักแล้วนะ
แต่ถ้าลองแล้วก็ไม่ไหวจริงก็บอกกัน
อยากซื้อไปกินที่บ้านได้เลยนะไม่เป็นไรเธอกินเสร็จตรงนั้นเลย
ระเบียงใช่ไหมจ๊ะได้เลยเสร็จปั๊บช่วยเอามาวางเอาไว้เดี๋ยวฉัน
ล้างจานให้แต่ว่าก่อนจะล้างจานเธอช่วยเอาน้ำราด
สักนิดนึงเนาะฉันแพ้กลิ่นจริงๆก็ท
ฉันต้องคุยเรื่องนี้อย่างจริงจังแล้วซีเรียส หรือนั่งคุยกันแล้วก็บอกกับเธอในวัน
อารมณ์ดีๆว่า เธอฉันรู้สึกว่ามะละกอเป็นเจ้ากรรมนายเวรของฉันน่ะ
ช่วยทำยังไงดีอะฉันอยากกินส้มตำได้อร่อยเหมือนที่เธอกิน
แต่เราไม่อยากปรับเปลี่ยนเธอนะมันเป็นความสุขของเธอเราทำยังไงดีที่มันกระทบกระเทือนต่อกันน้อยลง
เธออยากกินเธอกินได้เลยแต่ตอนที่เธอกินเสร็จปั๊บ
อย่างนี้ได้ไหมด้วยความที่กลิ่นมะละกอเนี่ย
มันทำให้ฉันปวดตาฉันไม่ได้อยากเป็นแบบนั้นเลยนะ
แต่มันเกิดอาการแพ้จริง
เราทำความสะอาดล้างมันให้ดีที่สุดดีไหมจ๊ะ
ที่รักนะกินได้เลยเต็มที่
แต่เราจะใช้วิธีการใดก็ตาม
ที่ทำให้มันมีผลกระทบต่อเราน้อยที่สุด

พยายามอย่าทำให้เรื่องเล็กมันกลายเป็นเรื่องใหญ่

ใครจะไปรู้นะลองกินไปกินมา
อยู่อาจจะชอบมันขึ้นมาอย่างน่าตกใจ
พี่พูดได้เพราะว่าหลายอย่างที่พี่มาชอบกิน

เราต้องเรียนรู้ความต่างของกันและกัน

แค่ยอมรับได้ว่าแต่ละคนมีความต่าง

อย่ามองว่าความต่างเป็นปัญหา
แค่มองว่ามันคือส่วนเติมเต็ม

สองคนนี้ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันมา

แต่คุณตารู้สึกว่าจืดแบบนี้อร่อยแล้ว

ก็สามารถนั่งโต๊ะร่วมกันได้

คือการแก้ปัญหาร่วมกันมากกว่า

เมื่อน้องตามตื้อเข้ามาตั้งนานแล้ว

บางทีก็ต้องให้อภัยในข้อที่ทำให้เพลียใจบางข้อ

ที่จะทำให้ความสัมพันธ์สะเทือน

กลายเป็นเรื่องที่ไม่ได้ก่อให้เกิดปัญหาใด

เห็นกลิ่นนั้นเหม็นกลิ่นนี้เหม็นกลิ่นมะละกอ

แม้ไม่ได้ชอบอย่างเดียวกัน

ไม่ได้ชอบว่าเราต้องกินอาหารนี้ร่วมกัน
แต่ฉันชอบที่มื้อโต๊ะหรือมื้ออาหารนี้

เป็นความน่ารักเป็นความที่ตลก

เพราะไม่รู้จะบอกแฟนยังไงจริงนะคะ

How to รัก รักอย่างไรที่จะใช้หัวและใจไปพร้อมๆกันกับดีเจพี่อ้อยนภาพร